คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะ
เป็นวันแรกที่นายกรัฐมนตรีดูอารมณ์ดีหน่อยเนาะ

คือเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา
เป็นอะไรเป็นจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยหนึ่งแหละ
แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างฝั่งทนกับฝั่งพระนครนะคะ
ช่วงที่มีการเปิดเปิดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็มาหยุดยืนอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง

แล้วก็มีคนบอกว่านายก รัฐมนตรี ร้อง เพลงที่มัน เกี่ยวข้องกับ เรื่องของ สะพานหน่อยสิ ในโอกาสนี้นะคะท่านนายก รัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จัน โอชา
เพราะว่าเป็นหนึ่งในคอลเลคชั่นที่นายกรัฐมนตรีเคยแต่งเอาไว้
เมื่อช่วงช่วงเวลาหนึ่งผ่านไปแล้ว
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็อยากร้องนะ

แต่นายกรัฐมนตรีก็อยากให้ประชาชนฟัง

แต่มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรให้คุณผู้ชมไปดูค่ะ หายโควิด
อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน ให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง
ดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน ให้เธอ ท่านดูเหนื่อยๆนะ เป็นกำลังใจ
ท่านก็แก้ปัญหาให้ให้ทุกคนได้ฟังเพลงสะพานกัน ก็จำไม่ได้ก็ต้องเปิดร้องคลอตามๆไป